คุณผู้ชมครับวันนี้นายกรัฐมนตรีนะครับ
และคณะรัฐมนตรีนะครับรวมทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพ
มีการตบเท้าเข้าอวยพรปีใหม่
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
บอกว่าให้กองทัพนั้นยึดความรักความสามัคคี

ติดตามได้จากคุณอริยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะ ข้างล่างเนี่ยแทบบาร์ข้างล่างเนี่ย

ค่ะขณะที่พลเอกเปรมติลสุรานนท์นะคะ
ก็ย้ำกับทางรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีนะคะ
รวมถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพด้วยนะคะว่า
ความดีคือสิ่งที่สำคัญค่ะและความดีนั้นจะเป็นเกราะป้องกันในการที่จะปกป้องรัฐบาลและกองทัพให้ผ่านพ้นกับภัยอันตรายต่างๆไปได้ด้วยดีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะนำคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าอวยพร ปีใหม่ส่งเอ่อ
ขออภัยค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพร้อมทั้งอวยพรให้พลเอกเปรมติลสุรานนท์
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนั้นมีสุขภาพแข็งแรงค่ะพร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญานะคะว่า
จะรักและสามัคคีกันค่ะขณะที่พลเอกเปรมตุลสุรานนท์นั้นนะคะ
ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่นำคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพ
รวมถึงนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางมาอวยพรปีใหม่ในวันนี้ค่ะ
พร้อมทั้งกล่าวด้วยนะคะว่าขอบคุณที่ไม่ลืมกัน
และพร้อมทั้งย้ำให้กองทัพและรัฐบาลนั้นยึดความรู้รักสามัคคี
ตามแนวพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการบริหารประเทศและกองทัพ
และให้รักสามัคคีกันอย่างจริงใจค่ะฟังเสียงของพลเอกเปรมติรสุรานนท์กันค่ะ
ต้องรู้จักความรัก และนำความรักไปใช้ในการบริหารประเทศของนายก
ในการบริหารกองทัพต่างๆของผบเหล่าทัพรวมทั้งผบทหารสูงสุด
เราต้องนำความรักความสามัคคี เราต้องเข้าใจความสามัคคี
ได้นำความสามัคคีไปใช้ในการบริหารประเทศ ในการบริหารหน่วยของเรา
อย่างที่นายกกำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้
ผมเข้าใจดีว่าพวกเราเหนื่อย เหนื่อยมากๆด้วย
แต่ก็ที่เราพูดกันเสมอว่าถ้าเราเหนื่อยแล้วคนไทยมีความสุข
ไม่มีความทุกข์หรือมีความทุกข์แต่น้อย มีเงินแต่น้อย
ด้วยฝีมือของเรานั่นคือสิ่งที่เราปรารถนา เห็นได้ชัดเจนมาก
เมื่อกี้ผมถามนายกเล่นๆว่าวันนี้อารมณ์ดีไหม
นายกก็ตอบว่าเช้าเช้าอารมณ์ดีพอจะ
สายไปก็อารมณ์ก็ชักจะเริ่มเริ่มขุ่นมัว
ก็ไม่เป็นไรก็นายกก็เป็นคนเข้มแข็ง
แล้วก็เป็นคนที่สู้ไม่ถอย
อันนี้เราต้องทำตนเป็นตัวอย่างนะให้คนเห็น
ว่าในหมู่ของพวกเราเนี่ย เรารักกันจริง ๆ
ค่ะหลังจากที่พลเอกเปรมนั้นนะคะกล่าวอวยพรให้เป็นที่เรียบ
ค่ะหลังจากที่พลเอกเปรมนั้นนะคะกล่าวอวยพรให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้เดินทางมาทักทายพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ซึ่งกำลังโดนกระแสเรื่องของอุทยานราชพักษ์ในขณะนี้นะคะพร้อมทั้งให้กำลังใจ
พลเอกอุดมเดชด้วยนะคะแล้วก็ขอให้พลเอกอุดมเดชนั้นยึดมั่นในความดีค่ะ
และความดีนั้นนะคะจะปกป้องรักษาให้พ้นภัยนะคะ
พลเอกเปรมยังกล่าวกับพลเอกอุดมเดชด้วยนะคะว่าเชื่อใจพลเอกอุดมเดชและคิดว่าพลเอกอุดมเดชนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหานะคะ
เนื่องจากว่าพลเอกอุดมเดชนั้นเป็นคนดีค่ะและก็ขอให้อย่าท้อแท้นะคะ
เพราะว่าทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและจะเอาใจช่วยค่ะ
ในขณะที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีนะคะ
และพลเอกอุดมเดชนั้นก็ได้เดินทางไปอวยพรปีใหม่ให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะที่มูลนิธิป่ารอยต่อค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนั้นนะคะได้ขอให้ทุกคนนั้นทำงานเพื่อชาติค่ะ
และทำงานอย่างตั้งใจนะคะเพื่อที่จะช่วยงานนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มที่
แม้ว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยก็ตามค่ะแต่ก็ขอให้อดทนในปีถัดไปด้วยนะคะ
เพื่อที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นกลับคืนสู่ความสงบค่ะ
ค่ะพลเอกเปรมนั้นยังหยอกล้อกับพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะว่า
ในวันนี้นั้นอารมณ์ดีหรือไม่ซึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นก็บอกกับพลเอกเปรมด้วยนะคะว่า
วันนี้อารมณ์ดีค่ะแต่ว่าในช่วงสายนั้นอาจจะมีอารมณ์เสียบ้าง
แต่ก็จะพยายามที่จะอดทนอดกลั้นนะคะและทั้งหมดนี้เป็นการรายงานสดจากบ้านศรีเสาเทเวศค่ะ
อารยาโภจารายงานสดจากบ้านสอนเทเวศค่ะ ขอบคุณครับ